ทำยังไงให้คนเข้าถึงวัคซีนมากที่สุด
รวมถึงจะมีแรงกระตุ้นอย่างไร
นี่ไปดูตัวอย่างของที่เชียงใหม่ที่อำเภอแม่แจ่ม

นายอำเภอออกมาประกาศเลย

มีป้ายที่เขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
นี่แบบนี้เลยฉีดวัคซีนมีรางวัลเดือนละสี่ตัว

แม่แจ่มวัคซีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แจกทุกสัปดาห์
สัปดาห์ละหนึ่งตัวคุณ ลูกวัวนะคะ

ทั้งทางอำเภอทางฝ่ายปกครอง

เขาเคาะประตูบ้านนะคุณนะแล้วก็มีการประชุมกลุ่มย่อย
ให้ชาวบ้านได้เข้าใจถึงความสำคัญ
ของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า
แต่ทีนี้ก็มีการสร้างแรงจูงใจเสริมกันไปด้วย
ก็เลยมีเขาเรียกอะไรดีคุณโปรโมชั่นหรือมีแคมเปญ
เป็นโปรโมชั่นออกมาแบบนี้นี่แหละ ใช่นะครับ
คืออยากให้ประชาชนเข้ามารับการฉีดวัคซีนมากขึ้น
แรงจูงใจก็คือนี่เดี๋ยวจะมีการแจกวัวนะครับ
แจกวัวแจกควายควายนี่อาจจะในอนาคต

หลังจากที่มีโปรโมชั่นนี้ออกไปมีแคมเปญนี้ออกไป
เชื่อไหมครับว่ามีประชาชนในอำเภอแม่แจ่ม
สนใจลงทะเบียนการฉีดวัคซีนมากถึง สี่พันห้าร้อย คนแล้วคุณ
แล้วก็ถามว่าทางอำเภอจะเอางบประมาณที่ไหน
ไปซื้อวัวมาแจกชาวบ้านเขาแบบนี้เป็นรางวัลแบบนี้
คืออำเภอบอกว่าลูกวัวที่จะเอามาแจกให้ชาวบ้านเนี่ย
เป็นลูกวัวที่มีผู้ใจบุญบริจาคเงิน
เพื่อให้ไปซื้อลูกบัวมาเป็นรางวัล
ตอนนี้นะสามารถที่จะมีเงินเอาไปซื้อลูกวัวละเจ็ดตัว
ก็เท่ากับสามารถแจกได้ถึงสองเดือนเพราะเดือนละสี่ตัวไงคุณ
สัปดาห์ละหนึ่งตัวใช่ไหมเดือนละสี่ตัว
เดือนก็ เจ็ดแปด ตัวนี่แหละครับตอนนี้ก็เตรียมพร้อมไว้แล้วนะฮะ
ใครที่ฉีดก็ลุ้นรับรางวัลลูกวัวรวมถึงรางวัลอื่นอีกมากมาย
อย่างเช่นเอี๊ยมกันเปื้อนที่มีการสกรีนคำว่าแม่แจ่มวัคซีน
นี่คือจุดมุ่งหมายของเขาแม่แจ่มวัคซีนร้อยเปอร์เซ็นต์

แจกให้กับพ่อค้าแม่ค้าทุกคนที่ลงทะเบียน
รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
ซึ่งกิจกรรมนี้เขาบอกโอ้โหเป็นกิจกรรมที่ชาวบ้านชาวช่องสนใจ
คุณจำได้ไหมเหมือนรัฐโอไฮโอของสหรัฐอเมริกา
ที่จะมีการแจกเงินกันไปนะฮะลุ้นรางวัลกันไปตั้งสามสิบกว่าล้าน
นะครับ อันนี้บ้านเราก็มาปรับใช้กับวิถีชีวิตของชาวบ้านด้วยนะฮะ อะติดตามเรื่องราวเรียกรอยยิ้มในโลกโซเชียลอีกเรื่องหนึ่ง พยาบาลสาวคนหนึ่งนะเธอโพสต์เรื่องราวเอาไว้สุดประทับใจมากๆผ่าน เฟซบุ๊ก ตรงนี้ บอกว่ากำลังจะฉีดให้
กับคนมารับบริการและพอถกแขนเสื้อของผู้มารับบริการขึ้นมา

เห็นค่ะสู้ครับหมอ
โอ้โหคุณหมอพยาบาลที่กำลังถกแขนเสื้อคนไข้
แล้วก็จะฉีดวัคซีนให้เนี่ยปลื้มปริ่ม
มันเป็นกำลังใจเล็กที่มันเกิดขึ้นมาจริงนะคุณ

แล้วคุณหมอเขาบอกว่าขอบคุณมากนะคะ
เห็นแล้วหายร้อนหายเหนื่อยเลย
ชาวเน็ตเขาก็ชื่นชมมากวิธีการ

ใช่ค่ะใครทำอะไรได้เราก็ให้กำลังใจนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ช่วงนี้งานหนักเหลือเกินค่ะ